ที่อุดรธานีลักษณะแบบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นคุณพ่อคุณพ่อเสียชีวิตนะครับ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะลูกสาวเนี่ยอยู่ต่างประเทศ
นี่คือคุณป้าพี่สาวของพ่อ
วีดีโอคอลไปหาลูกสาวที่ต่างประเทศ
เพื่อให้ร่วมพิธีชาปนกิจศพของพ่อ ค่ะ
โอ้โหดูสิฮะ ท่านผู้ชมครับ นี่เมนวัดโพธิสมพรนะครับ
ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชายอายุหกสิบหกปีนะครับ
ชายไทยวัยหกสิบหกปีติดโควิดสิบเก้า
จากคลัสเตอร์พิธีบายสีสู่ขวัญที่หมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
พอเสียชีวิตวันนี้เจ้าหน้าที่ก็นำมาชาปนกิจศพนะฮะ
ก็มีแค่พี่สาวเพียงคนเดียวนะฮะเป็นคนในครอบครัวเพียงคนเดียว
ที่ได้มาร่วมพิธีชาปนกิจศพ ที่เหลือก็เป็นเจ้าหน้าที่
เป็นพระที่นิมนต์มาก็ต้องใส่ชุดป้องกันกันอย่างเข้มงวดแล้วครับ
ที่สลดใจที่สุดก็คือคุณป้าก็ต้องวีดีโอคอลไปหาลูกสาวของผู้ตาย
ซึ่งอยู่ที่ประเทศออสเตรเลีย คืออยู่ต่างประเทศเนี่ย
ยังไงเดินทางมาไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าอยู่ในประเทศนี่ยังลำบากเลยฮะ
เพราะว่าเขาก็จำกัดจำนวนคนนะฮะ
เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าเขาก็รีบนำไปชาปนกิจศพทันที
นี่ฮะ ผู้ชายไทยคนนี้นะครับมีโรคประจำตัวร่วมด้วยนะครับ
ความดันเบาหวานนะฮะสิบสองพฤษภาคม
ไปร่วมงานบายสีสู่ขวัญของหลานสาวกับงานเลี้ยงสังสรรค์ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
งานนั้นเนี่ยมีรวมกันแล้วก็ประมาณสักสิบแปดคนได้ สิบสามพฤษภาคมมีอาการเป็นไข้ปวดศีรษะ
กล้ามเนื้ออ่อนเพลียไปคลินิกไปตรวจอาการอาการไม่ดีขึ้น
สิบห้าพฤษภาคมอาการก็ยังไม่ดีขึ้นก็เลยไปโรงพยาบาลที่อุดรธานีนะครับ
หกพฤษภาคมตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า แล้วเสียชีวิต ตอน สิบเก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม
หลังจากรักษาอาการอยู่สิบหกวันด้วยกัน นี่ฮะอ่า ค่ะ อืม
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในครอบครัวด้วยนะคะ